ไปดูต่อกันที่คู่รักคู่นี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
มีแต่ความหวานที่เพิ่มมากขึ้นตลอดตลอดนั่นเองนะคะล่าสุด
ไปกระชับรักกันต่อที่จังหวัดกระบี่ค่ะลงใต้กันไปเลยนะคะ
ปล่อยภาพรูปร่างสุดฟิตแอนด์เฟิร์มกันมาแล้วนะคะ
ทริปนี้เนี่ยต้องออกแรงกันเยอะหน่อยคุณผู้ชมค่ะปีนเขาไปนู่น
ใช้เวลาเดินเท้าประมาณสองชั่วโมงกว่าเลยนะคะ

ความหวานรอบนี้ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับจิกหมอนขาดไปแล้ว
น่าจะประมาณร้อยใบเขาแซวมาแบบนี้
เพราะว่าเป็นภาพที่มือของทั้งคู่เนี่ยจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
สังเกตที่นิ้วนางข้างซ้ายของสาวคิมค่ะสวมแหวนเพชรเอาไว้ด้วย
แต่โมเมนต์นี้ก็ชวนคิดตามแบบไปได้ไกลเลยนะว่า
เอ๊ะหรือเขาจะมีขอมั่นขอหมายกันแล้วหลังจากทริปกระบี่นี้ล่ะค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ที่
ข่าวได้ถามไปแล้วเนี่ยคิมเขาก็บอกนะคะว่าแหวนเนี่ยไม่ใช่แหวนขอแต่งงานอะไรเป็นแหวนที่คุณหมากเนี่ยซื้อให้เฉยๆนะคะแต่ก็ไม่แน่เนาะ